ช่วงนี้อยู่บ้านกันหลายคนไม่ได้ออกมาจับจ่ายซื้อของด้วยตัวเอง
ระวังให้ดีเผื่อว่าคนมากดกริ่งหน้าบ้านคุณอาจจะเป็นคนดังหรือว่านุ่มหล่อ
แอนเดอร์มูสคนนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ
ปกติเนี่ยเห็นอยู่บนเวทีร้องเพลงยืนโอ้โหสาวก็กรี๊ดกันคอจะแตกอยู่แล้วนะคะ